หกร้อย คนตกงานเป็นมูลค่าเท่าไหร่
จบมายังไม่ได้ไปบินหรอกครับ

ไม่มีรายได้ ก็จะไปยังขายของออนไลน์

ของเราไทยแลนด์ ห้าเก้าเนี่ย
มีคนตกงานอยู่ประมาณ สามสิบ คน หกสิบ

ปี หกสอง ปีนี้ที่เพิ่งจบเนี่ยก็มีประมาณสักเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
กลุ่มที่ตกงานที่มีนัยสำคัญนะมันเป็นสามปีที่ผมกล่าวถึง
นะนั้นสามปีให้หลังเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยประมาณห้าร้อยคน
ปัจจุบันโรงเรียนที่เปิดเกี่ยวกับเรื่องบินเนี่ยจะมี สิบ กว่าโรงเรียนละ
การจะเรียนจบได้เนี่ยต้องลงทุนสูง
นักบินคนหนึ่งกว่าจะเรียนจบอาจต้องใช้เงินเรียนประมาณสองล้านนะฮะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยพอจบไปแล้วเนี่ยตลาดงานช่วงนี้สายการบินไปรับคนเพิ่ม
มันก็เลยจะมีแต่คนจบมาแต่ไม่มีงาน
ตลาดงานมันมีน้อยลงนะฮะเนื่องจากว่าในสายการบินในปัจจุบันรับคนไม่ได้เยอ
เนื่องจากปัจจุบันมีนักบินอยู่ในตลาดมากกว่าความต้องการของสายการบิน
ถาม ว่ามีการกำกับดูแลยังไง ณปัจจุบันตลาดงานไม่เปิด เพราะตรงนี้เป็นปัญหา ซึ
มันเกิดจากเราไปเพิ่มปริมาณการผลิตนักบินออกมาสู่ตลาดตลาด
ไม่ได้พร้อมรับตามปริมาณที่
โลกขาดนักบิน ทั่วโลกต้องการนักบิน
ชัยภูมิก็ดี อุตสาหกรรมท่องเที่ยว อุตสาหกรรมโรงพยาบาล

เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อยู่รอบๆธุรกิจการบินต้องพุ่งด้วย
จบมายังไม่ได้ไปยืนบังคับ

ที่การบินเรายังไม่ได้รุ่งเรืองมาก ทุกสายการบินในประเทศนี้

ณเวลานั้นก็มีการขอให้ใช้นักบินต่าง
ชาติเยอะหน่อย เราต้องมาดูสถานการณ์บริบทในประเทศถามว่าตอนนี้ในปัจ
วนไว้ให้คนไทยทำอยู่แล้วนะครับ

ที่เราจะดึงศักยภาพคนพวกนี้มา
Make money ให้ประเทศไทยในแต่ละปี
มันมันมหาศาลมาก

การมีแค่ใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เนี่ย

แล้วทุกคนมาออกันอยู่ที่คอสะพาน
ตัวนักบินเองก็ต้องพยายามหางานด้วยเหมือนกันนะครับ

เนื่องจากว่าปัจจุบันสายการบินส่วนใหญ่

แต่เป็นการใช้คนของตัวเองที่มีอยู่

ก็ขาดแคลนนักบินที่มีชั่วโมงบิน

เขาไม่ได้ขาดแคลนน้องๆที่เพิ่งจบใหม่พวกนี้

แต่ขณะที่นักบินที่จบใหม่

ไปหาตลาดอื่นไปบินเครื่องบินเล็กก่อน
สะสมประสบการณ์ไปเก็บชั่วโมงไปก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี
เมื่อก่อนเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่คนไทยเราไม่เลือก

เราจะไปบินเครื่องบินใหญ่ๆกันหมด
นักบินของเราต้องมองตลาดงานในต่างประเทศ
นักบินเราบางครั้งเนี่ยเราไม่อยากจะออกไปทำงานในต่างประเทศเหมือนกัน

คำว่าเลิกงานตรงกันข้ามด้วยซ้ำ
ผมว่าทุกคนอยากอยากทำงาน
หลายประเทศเขาเปิดให้นักบินต่างชาติเข้าไปทำ

ซึ่งนักบินไทยที่เราเก่งๆก็มีออกไปเหมือนกัน

ส่วนใหญ่จะเป็นนักบินจากยุโรปจากอเมริกา
ลายเส้นของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย

ถ้าสามารถที่จะเข้าไปเจรจา
ก็จะสามารถจะทำให้นักบินที่มีประสบการณ์บางส่วน

เมื่อนักบินกลุ่มนี้ออกจากสายการบินในไทยเสร็จ
จะเกิดที่ว่างเกิดอัตราการจ้างเพิ่มขึ้นทันที
วันนี้เนี่ยนักบินไทยอยากไปจีน มาก
เพราะเขาจ่ายเราสูงกว่าที่เราได้รับอยู่ประมาณ สองจุดห้าถึงสาม เท่า

บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากินในข้างบ้านเรา

ผมพยายามจะส่งเสริมให้มีกิจกรรมการบิน
ประเทศไทยเนี่ยงานกลุ่มนี้มันยังมีค่อนข้างน้อย
การส่งเสริมให้มีกิจกรรมการบิน
เพราะว่าเราจริงๆมีสถานที่ท่องเที่ยว
หรือกิจกรรมเป็นกีฬาทางอากาศอะไรต่างๆ
มันยังสามารถที่จะนำไปขายได้ให้นักท่องเที่ยว
แต่ถ้าพูดถึงพองานลักษณะนี้ประเทศไทยไม่มีเนี่ย

อย่างเช่นนักบินในส่วนของทหารบกตำรวจอะไรต่างๆนี่นะ
อาจจะต้องมีการทบทวนวิธีคัดสรรคน
ถ้าหน่วยงานราชการสามารถที่จะรับคนเหล่านี้เข้าไปทำได้เลยเนี่ย
ผมคิดว่าตรงนี้ก็จะช่วยได้บ้างในบางส่วนนะฮะ
เสียหายนะในภาพรวมของเศรษฐกิจ
การท่องเที่ยวทุกอย่างรอสายการบิน
แต่วันนี้มันเกิดการสะดุดหรือเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็เสียหายอยู่
ผมอยากให้ทางรัฐนี่แหละที่จะเป็นตัวกลางเข้ามาช่วย
ถ้าไม่มีการแก้ปัญหา เดี๋ยวช่วงหนึ่งล้น เดี๋ยวช่วงหนึ่งขาด
เดี๋ยวช่วงหนึ่งดูด ดึงตัว อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะอยู่กันในกะลากะลาของเราไทยแลนด์นี้